ไปดูเรื่องหลอนอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องของคณะแดนเซอร์ชื่อดังของสุราช
แล้วเขารับงานข้ามจังหวัดจะไปเล่นที่นพิตำที่นครศรี

แต่เชื่อผีก็เลยรอดมาได้

คำว่าเชื่อผียังไม่อยากบอกว่าเชื่อผีสักขนาดนั้นนะแต่
เราหาไม่เจอจริงว่าผู้ชายคนที่มาบอกทาง

แต่เขาบอกว่าถ่ายออกมาคุณคุณมองว่าใช่ใช่ไหม

ถึงแม้ว่าคณะนี้เนี่ยคณะเจ๊อ้อมมาดามโชว์เนี่ย

กำลังเนี่ยค่ะต้องเข็นรถเข็นรถออกแรงเข็นรถเนี่ยนะคะ

มาเร็วมาเร็ว

ขึ้นไปเลย

จริงขวานะคือเขา

แล้วเนี่ย รถคันนี้ค่ะ

แต่ทุกคนในรถเงียบคลิปเลย

บอกให้เราไปทางนี้มันไปได้ใช่ไหม
แต่ท้ายที่สุดเขาบอกนะ
เขาบอกว่าไปเจอชายลึกลับคนหนึ่ง

พี่มันไปได้ไหมทางข้างหน้า

ถามด้วยแล้วเขาตอบกลับมาด้วยค่ะ
เขาบอกว่าไปได้แต่ไม่รอดกลับมา

เขาบอกว่าเป็นคุณลุงหรือเกือบคุณตาคนแก่
ใช่เป็นผู้ชายแก่
แต่ทีนี้พอตอบมาว่าแบบไปได้แต่ไม่รอดกลับมา ครับ

ทีนี้เขาเลยตัดสินใจค่ะไม่ไปต่อลงมาช่วยกันเข็นรถตู้

มันกลับรถไม่ได้ก็เลยต้องมาเข็นถอยหลังมานะคะ
แล้วทีนี้เราอยากคุยเหลือเกิน
อยากคุยกับหัวหน้าคณะแดนเซอร์หน่อยค่ะ
เพราะว่าคุณอ้อมคุณอ้อมวัยยี่สิบเจ็ดปี
หัวหน้าหัวหน้าคณะแดนเซอร์เจ๊อ้อมมาดามโชว์เนี่ยนะ
เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงโซเชียลด้วยไง
แล้วก็บอกว่าโอ้โหน่ากลัวมาก
คุณอ้อมเล่าให้ฟังบอกว่าคุณอ้อมเนี่ยพาแดนเซอร์ร่วมคณะเนี่ยนะจะไปทำบุญที่วัด
แล้ววันนั้นหนึ่งพฤษภาคมทางคณะรับงานเอาไว้ที่นพิตำที่นครศรีธรรมราช
มันเป็นหุบเขาแบบนี้เป็นเขาลึกลึกอะทีนี้พอขวามือเป็นเขา
กลัวไม่รู้ว่าทางข้างหน้าเป็นยังไง
แล้วคุณรู้ไหมปรากฏว่าพอจอดรถแล้วดูข้างหน้า

คือถ้าขับตรงไปต่อเนี่ยรถจะตกเหวได้นะ
แล้วคราวนี้แหละผู้ชายลึกลับถึงโผล่มา
คุณอ้อมก็เลยถามพี่ไปต่อได้หรือเปล่า
แต่พอเขาตอบมาแบบนี้ว่าไปได้แต่จะไม่รอดกลับมา
ทำไงทุกคนก็ต้องมาช่วยกันเข็นรถถอยหลังสิคะ
ตอนแรกพวกเธอบอกเหมือนไม่รู้ทางข้างหน้าว่าเป็นเหวไหม

ผู้ชายถึงบอกว่าข้างหน้าไปต่อได้นะแต่ไม่รอดนะ
แล้วทีนี้ทำไงก็ไม่ไปแล้วแหละ
เลยอะ ลงไปช่วยกันเข็นรถ
เข็นรถจนออกมาได้
แต่ตอนที่เข็นรถมาแล้วแล้วมันมีพื้นที่ที่กลับรถได้แล้วเนี่ย

ทุกคนขึ้นรถพวกเราขึ้นรถปิดประตูปึ้ง
กำลังจะขับรถออกไปเหยียบคันเร่ง

ถ้าเกิดว่าคนที่คิดเรื่องความเชื่อจะว่าอะไร
มีคนขึ้นรถมาด้วยหรือมีใครกดรถไว้ไม่ให้รถไปแบบนี้เหรอคะ
หันมาพูดแล้วหันมาพูดด้วยท่าทางด้วยน้ำเสียงที่แปลกไป
เพราะอยู่ดีคือคนขับรถหันมาบอกว่า
เดี๋ยวกูจะพามึงไปถึงงานเอง

ช็อกแล้วเพราะว่ารักษณะท่าทางคำพูดอะ
ไม่เหมือนน้องแดนเซอร์คนเดิมที่เราเคยเห็นนะคะ เออ อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวลองฟังไหมลองฟังทางคุณอ้อม
เล่าหน่อยค่ะ รถมันหนักมากค่ะไม่รู้มันหนักอะไรมันขับไม่ไปค่ะมันเหยียบไม่ไปนะคะแล้วก็ทีนี้ก็ขับไป
มีน้องอีกคนนึงค่ะคนคนข้างหลังนั้นนะคะ พูดว่าเดี๋ยวพอถึงทางแยกอะค่ะสามแยกให้ทุกคนลงจากรถให้หมดเลย นี่ฮะ เธอบอกว่าแดนเซอร์คนนั้นที่ขับรถนะ แล้วพูด นี่ค่ะ
เดี๋ยวกูจะพาไปถึงงานเองก็เป็นเสียงเหมือนคนแก่
เสียงคล้ายกับชายแก่เหมือนชายคนที่มาเตือนเลย
คุณคือถ้าเกิดโยงไปที่ความเชื่ออีกนะ
คนเขาเชื่อแบบนี้เขาบอกว่านั่นน่ะที่หันมาบอก
เดี๋ยวกูจะพาไปถึงงานเองคือตาหลวง
ตาหลวงคือใครอะเป็นครูหมอโนราค่ะ
ซึ่งคณะแดนเซอร์ก็นับถือแล้วเชื่อว่านั่นคือครูหมอโนรา
คือหันมาบอกแล้วเหมือนกับจะมาช่วยชีวิตไว้
มาช่วยตั้งแต่แรกนะให้กลับรถจะได้ไม่ตกเหวละหนึ่ง
เดี๋ยวกูจะพาพวกมึงไปส่งเอง
แล้วเชื่อไหมคุณ หลังจากที่กลับรถออกมาแล้วครับ
รถที่บอกว่าเคยหนักเร่งเครื่องไม่ขึ้น
ปรากฏว่ามันไปต่อได้ไม่ได้หนักไม่ได้อะไรเลยนะคะ
นี่แหละคุณอ้อมเล่าให้ฟังทีนี้
พอหลังจากนั้นน่ะ แดนเซอร์ในทีมบอกให้ทุกคนลงจากรถ
แล้วปรากฏว่ามันมีช็อตที่แดนเซอร์คนนั้นเขามีอาการ

แล้วพูดด้วยนะ พูดบอกว่าคณะแดนเซอร์เนี่ยไปเหยียบทับอะไรสักอย่างตอนที่หลงทางเข้าไปในแบบ ข้าง ทางที่แบบเป็นป่าเป็นเหวอะค่ะ ใช่ ใช่ เหมือนมาบอกสา
เหตุ ว่าพวก่ มึงเนี่ยเหยียบทับอะไรสักอย่างไอ้อะไร สักอย่างเนี่ยแหละมันก็เลยพาพวกมึงเนี่ยเข้าไปในป่าลึก ใช อืม
จะพาไปตกเหว จะพาไปหลง
ทีนี้ค่ะพอออกมาจากตรงนั้นได้แล้วเนี่ยนะ
แดนเซอร์สองคนที่เขาเจอเรื่องแปลกปรากฏว่าเขาก็ไม่สบายใจ
พอเจอแบบนี้ปุ๊บไปหาร่างทรงดีกว่า
พอไปถึงปั๊บนะร่างทรงทักตั้งแต่แรกเลย
เพราะว่ามากันสองคนไงจะมีใครมาอีก
ทีนี้ก็เลยทำพิธีกรรมตามความเชื่อ
เหมือนกับว่าเป็นการไล่ไล่อะไรที่ตามมาด้วยให้ออกไป
ก็หลังจากนั้นก็บอกว่าให้แดนเซอร์มาทำบุญ
แล้วคณะของเธอก็เลยเดินทางมาถวายสังขทาน
กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้
นี่แหละค่ะพอมันเป็นเรื่องมาว่าแบบเออ
ครับ เธอเชื่อนะครูมโนรามาช่วยไว้